น้องทิกเกอร์ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่นิโคเทริโอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกน้องใหม่แล้วนะคะ
นี่มีทั้งงานละครมีทั้งงานหนังด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องใจฟูสตอรี่นี่ใครเป็นแฟนคลับไปดูกันได้เลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทิกเกอร์รับบทเป็นเด็กนักเรียนหลังห้อง
แอบหลงรักสาวป๊อปปูล่าในชั้นเรียนจ้า

ส่วนละครเรื่องสายรุ้งของพี่ชอต
เรื่องนี้เนี่ยทิกเกอร์รับบทเป็นพระเอกตอนเด็ก
ในวันบวงสวงเนี่ยทิกเกอร์บอกว่าโอ้โหตื่นเต้นมากเลย
มีคุณแม่มาคอยถ่ายรูปให้

และที่ทำเอาทิกเกอร์เขินหนักเลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ

เจอแบบนี้เนี่ยทิกเกอร์จะว่ายังไงเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ว่าที่พระ
อกคนใหม่กันเลยค่ะ ก็ผมเล่นเล่นเป็นพี่ป้องตอนเด็กๆอะครับคุณแม่ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ผมก็ทำ ก็ไม่ได้อาจจะไม่หนักเท่านักแสดงคนอื่นนะครับ
แต่ผมก็ มาถ่ายละครทั้งวันเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่ที่แกรมมี่
แฟนจะชมในคอมเมนต์ต่างนะว่าน้องทิกเกอร์โตแล้วหล่ออะไรอย่างนี้

คือที่เขินไม่ใช่อะไรนะคะคุณแม่ยืนด้านหลังพี่นิโคยืนอยู่
แต่ว่าคือแบบสาระในการสัมภาษณ์ไม่มีอะไรเลยดูความละมุนของน้อง

ที่น้องยิ้มก็คือหูอื้อไปหมดแล้วเมื่อกี้พี่แจ๊ค
น้องมีแฟนหรือยังอะสิบเจ็ด ยังไม่มีนะ